ส่วนคลิปนี้ให้คุณผู้ชมช่วยกันดูแล้วตามหาหรือว่าแจ้งเบาะแส
แท็กซี่คันนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมคือผู้โดยสารซึ่งเป็นคุณยาย
และทราบว่าป่วยเป็นอมพลึกด้วยนะคะก็เรียกแท็กซี่คันนี้
แท็กซี่ปาดเข้ามาเพื่อที่จะรับคุณยายปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์หักหลบค่ะ
แท็กซี่คันนี้แล้วก็ไปชนฟุตบาทจากนั้น กระเด็นมาชนคุณยาย
สลบแน่นิ่งไปเลยค่ะนี่กล้องจับภาพตั้งแต่คุณยายเดินมา
จากปากซอยเลยนะคะเนี่ยโบกแท็กซี่ปาดเข้ามาจะรับนะคะ
เห็นไหมคะมอเตอร์ไซค์หักหลบเพราะว่าโดนเบียด
เสร็จแล้วไปชนฟุตบาทแล้วก็ชนคุณยาย
นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่กล้องวงจรปิด
จับภาพเอาไว้ได้แล้วกล้องจับภาพแท็กซี่ขับหนีไปเลย
ไปเลย ไปเลยค่ะคือมันเกิดขึ้นช่วงเช้ามืดอะค่ะ
เนี่ยค่ะนะคะตอนตีห้าของวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาที่ซอยเอกชัย ยี่สิบสอง
คุณยายท่านเป็นอะไรนะที่คุณวรพร ท่านเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก
แล้วเห็นไหมล่ะ กว่าจะเดินถึงปากซอยอะ เราเดินไม่ สะดวกอะ น่ะ
กว่าจะเดินได้แต่ละก้าวทีละนิดเนี่ยคุณผู้ชมดู
ค่อยเดินมาอย่างเงี้ โอ้โหพอไปถึงปากซอยแล้วโดนชนโอ้
เนี่ยค่ะ คือน่าเห็นใจจริง นะคะแล้วแท็กซี่ก็ไปเลย
นะคะก็ต้องขอความช่วยเหลือเลยเพราะอะไร
คือมันมันน่าเศร้าน่าเห็นใจยิ่งกว่านั้น
คือคุณยายอยู่คนเดียวนะคะไม่มีลูกไม่มีหลานอยู่ด้วย
แล้วแท็กซี่ก็ไปแล้วนะคะนี่พลเมืองดี
เขาถ่ายไว้ตอนที่เข้าไปช่วยนะคะตอนนั้นเนี่ยที่เข้าไป
คุณยายหัวแตกเลือดไหลเต็มพื้นแต่ว่านอนแน่นิ่ง

เอาผ้ายายดีกว่า ยายครับ อุ้ยยายหัวแตกเลยอะ
เอาผ้ายายดีกว่าแกะผ้ามาดีกว่าพี่
แกะผ้าดีกว่ายายแป๊บนึงนะเดี๋ยวหนูแกะผ้า
ยายหัวขึ้นนิดนึงยายยายหัวขึ้นนิดนึงครับ
ขอโทษโทษยายนอนนอนเลยนอนยายนอนเลย
คือคันต้นเหตุหายไปแล้วนะคะขับหนีไปแล้ว
แล้วนี่คือสภาพห้องพักของคุณยายค่ะ
คุณยายท่านนี้ก็คือคุณยายพรนะคะคุณยายวันธนีอุไรวันอายุหกสิบเก้า
ตอนนี้เนี่ยอาการยังตอบสนองได้นะคะอยู่ที่โรงพยาบาลแต่เลือดคั่งในสมองค่ะ
เจ้าของบ้านเช่าที่คุณยายเช่าอยู่เนี่ยบอกว่าคุณยายอยู่คนเดียว
ก็จ่ายค่าห้องวันละสี่สิบบาทมีลูกชายทำงานเป็นกู้ภัยนะ
แต่ว่าไม่ได้ติดต่อคุณยายมานานมากแล้วก็ต้องตามหานะคะ
ลูกชายคนนี้ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มอเตอร์ไซคันที่ชนเนี่ย
เขายอมรับนะว่าเขาชนแต่ว่าเราเห็นว่าเขาขับ
แบบหลบแท็กซี่ที่ปาดหน้ามานะคะ เนี่ยค่ะไปไปฟังเสียงของมอเตอร์ไซคันนี้หน่อยค่ะ ฮะ
ช่วยดูแลเต็มที่ครับตามที่พวกผมจะทำได้ ครับสงสารครับ
เพราะเหตุการณ์นี้จริงแล้วมันถ้าเป็นอุบัติเหตุธรรมดามันก็
มันก็ดีไปผมกับแท็กซี่แต่เนี่ยมันมียายเข้ามาเกี่ยวด้วยครับ
แล้วผมก็โอ้พอผมเห็นผมก็ตกใจผมไม่คิดว่า
ตอนที่ผมล้มไปจะไปถลายไปชนเมียไปชนคนด้วย
เนี่ยค่ะก็ตามหาแท็กซี่คันนั้นเลยนะคะต้นเหตุ
เพื่อที่จะให้มาร่วมรับผิดชอบค่ารักษาของคุณยายนะคะ
ความคืบหน้าของคดีนี้เนี่ยภูมิกับสนบางขุนเทียนบอกว่า
ดูจากหลักฐานแล้วเนี่ยนะคะรถมอเตอร์ไซค์ขี่มาในเลนปกติ
แต่แท็กซี่เนี่ยเปลี่ยนเลนกระทันหันก็เลยทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้น
ตอนนี้ก็ต้องติดตามตัวแท็กซี่มาสอบปากคำคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนี้ค่ะ